มากันที่นางร้ายหน้าสวยอย่างดิวอริสลานะคะ
เมื่อวันก่อนค่ะเพิ่งจัดงานวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีไปหมาดๆนะคะ
คุณคะแซ่บแบบว่าแซ่บมากทั้งการแต่งตัวทั้งเพื่อนเอ่ยนะคะ
อุ้ยคุณดูภาพสิ เขาบอกว่าเว้าหลังแบบลึกเวอร์
นั่นแหละค่ะคุณคะทีนี้คนหลายคนเขาก็เลยจับประเด็นว่า
คุณพี่ไผ่วันพ้อยจะให้ของขวัญอะไรนะคะ
เพราะว่าเป็นวันพิเศษของสาวดิวด้วยค่ะ
สาวดิวยอมรับว่าทั้งคู่มีปัญหากันจริง เกิดจากการที่เจ้าตัวนั้นไม่ค่อยมีเวลาให้ค่ะ พี่ไผ่ไปค่ะ แต่ตอนแรกบอกมีคนบอกพี่ไผ่ไม่ไปใช่ไหมพี่ไผ่ไปค่ะ แต่แต่เขาให้แบบ
ดิวสนุกเต็มที่ไงเพราะเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะเขาคอยดูตลอดค่ะแล้วก็แล้วก็อยู่ยันจนกลับพร้อมกันถามว่าอยากได้อะไรยังตอบไม่ได้เลยว่าอยากได้อะไรตอนนี้เขาก็เลยบอกโอเคคิดออกแล้วบอกนะก็ติดกันไว้ก่อนเพราะไม่อยากได้อะไรเลยจริงๆตอนนี้ค่ะ เราเราเขาขี้น้อยใจอยู่แล้วอะค่ะเขามีอะไรเขาจะแบบเขาจะเป็นสายสาเห็นว่ามีช่อดอก วมาก
นึกออกไหมเขาก็จะแบบว่ามีโพสต์น้อยใจอะไรอย่างนี้
ที่ว่าดิวทำงานไงคะแล้วก็ทำงานก็เยอะด้วย
แล้วก็กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่และนู่นนี่ก็อาจจะแบบ
ไม่ค่อยมีเวลานางก็จะน้อยใจ
ไม่ง้อยังไงแต่ก็คือพยายามจัดสรรเวลา

เรื่องอื่นไม่กล้ามีไงก็เป็นเรื่องแค่เวลาอย่างเดียวค่ะ